เมียขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเมียท้องห้าเดือนปรากฏว่าหม้อแปลงระเบิด
ไฟไหม้สายไฟนะมันขาดร่วงลงมาเกี่ยวคอผัวจนรถล้มอะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครนายกค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ถนนเส้นนี้สายบ้านวังน้ำวังไซนะคะที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
แล้วดูสิเห็นไหมข้างบนเสาไฟนั่นน่ะ ไฟติดไฟลุกอยู่แบบนี้ค่ะโอ้โห ไหม้แล้ว ไฟติด
คงจะหม้อแปลงระเบิดแหละแล้วมันก็ไหม้สายทีนี้สายก็เลยขาดร่วงลงมา
นี่ต้องประสานรถน้ำอบตศรีกระอางนะฉีดดับไฟเก็บสายไฟต่าง
มันร่วงลงมาขวางถนนน่ะนะคะแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ผัวเมียคู่นี้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีนางสาวรุ่งนภาศรีตปัญญาเนี่ยซ้อนมาแล้วเนี่ยท้องห้าเดือนอะคุณผู้ชมอันนี้คือสภาพคนขี่นะโอ้โห เกี่ยวสายอะมันขาดลงมาแล้วเกี่ยวคอ
รถล้มดูสภาพสิฝั่งสามีได้รับบาดเจ็บคอแล้วก็ใบหน้า
แล้วเมียเป็นอะไรไหมท้องห้าเดือนอยู่ด้วยเมียไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
ก็ส่งตัวมาที่โรงพยาบาลบ้านนาแล้วนี่เขาเล่าให้ฟังได้นะนายอเนกเนี่ย
ผมขี่รถกลับมาจากทำธุระเมียผมซ้อนท้ายมาด้วยจะกลับบ้าน
พอมาจุดตรงนี้ลมมันแรงมากแล้วเสียงบึ้มเหมือนกับหม้อแปลงระเบิด
ไฟลุกไหม้เลยแล้วก็ขาดสายขาดจังหวะนั้นผมขี่มาพอดีรถก็เลยล้มเลย
เป็นห่วงเมียเป็นห่วงลูกในท้องมากนะคะตอนนี้